คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้ที่จังหวัดสกลนคร
เดี๋ยวคุณผู้ชมต้องดูภาพค่ะเพราะว่าเห็นภาพแล้วโอ้โหวัยรุ่น
หลายสิบคนเลยนะคะทะเลาะกันอาวุธครบมือ
ทั้งไม้ทั้งมีดทั้งปืนทั้งระเบิดปิงปองคือควันขโมงเลยนะคะพี่อุ๋ย
คือจนชาวบ้านก็ต้องเอาคลิปไปโพสต์เอาไว้ในโลกออนไลน์
แล้วบอกว่าศึกสงครามบ้านโคกน้อยเมื่อคืนคือภาพมันยังกับสงคราม

โอ้โหนี่ค่ะเมื่อคืนนี้ประมาณสักสามทุ่มเวลาตามในกล้อง
จรปิดนะคะสามทุ่มนิดนิด วัยรุ่นก็เป็นสิบคนนะคะ
อย่างที่มิ้วบอกไปคุณผู้ชมสังเกตเห็นใช่ไหมคะ
อาวุธ ไม้ มีดปืนแล้วเนี่ยปลาระเบิดปิงปองกันควันเนี่ยค่ะ
ทีมงานพยายามจะนับให้ว่าเสียงระเบิดมันดังสักกี่ครั้งกันเนี่ย
บ้านโคกชัยวานน้อยหมู่เก้าตำบลทุ่งแกอำเภอเจริญศิลป์จังหวัดสกลนคร
ตะโกนท้าทายกันไปมาปลาระเบิดปิงปองใส่กัน
ก็มีกลุ่มควันสีขาวอย่างที่เห็นแต่สุดท้ายเนี่ยเหตุการณ์มันจบลงด้วยการที่ว่า
ต่างฝ่ายก็ต่างแยกย้ายกันไปนะคะแต่ชาวบ้านเขาเดือดร้อนค่ะ
ชาวบ้านเขาบอกว่าพอจบเรื่องกันเนี่ยโอ้โหดูควันนะคะ
ชาวบ้านก็ต้องมากวาดเศษระเบิดออกจากพื้นถนน
เพราะกลัวว่าเดี๋ยวตอนเช้าพระออกมาบินทบาทจะเหยียบแล้วก็ได้รับบาดเจ็บ
นี่ค่ะ ชาวบ้านต้องมาเก็บกวาด
แล้วก็มีข้อความว่าศึกสงครามบ้านโคกน้อยเมื่อคืน
สร้างแต่ความรำคาญให้แถวบ้านมีแต่คนป่วยนะ
ทีมข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปนะคะที่หมู่บ้านที่เกิดเหตุค่ะ
ก็เงียบสนิทเลยเนี่ยค่ะบรรยากาศตอนที่นักข่าวลงพื้นที่ไป
แตกต่างจากภาพเมื่อคืนใช่ไหมคะ
ชาวบ้านบอกว่าเป็นวัยรุ่นสองกลุ่ม แล้วอายุเนี่ยนะสิบสาม สิบสี่ทั้งนั้นค่ะ นัดตีกันประจำอาวุธครบมือมีด
ระเบิดปิงปองมากันทีฝั่งละยี่สิบคนได้
แล้วคลิปล่าสุดที่เห็นคือครั้งที่ห้าในรอบสองเดือน
ชาวบ้านบอกเดือดร้อนมากจริงไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลยค่ะ

ชาวบ้านก็เลยฝากบอกตำรวจ

ช่วยมาดูหน่อยได้ไหมลงพื้นที่มาดูหน่อยได้ไหม

เนี่ยค่ะทะเลาะกันแล้วทะเลาะกันอีกตีกันแล้วตีกันอีกแบบนี้ค่ะ
ชาวบ้านเขาบอกว่าก็กลัวว่าชาวบ้านเองจะถูกลูกหลงไปด้วย
เนี่ยก็เป็นเยาวชนทั้งนั้นเลยอะค่ะ